ส่วนช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูเหตุอาทยากรรมที่เกิดขึ้นหน่อย

คือไปเจอศพชายคนนึงนอนเสียชีวิต
คุณดูสินอนอยู่บนกองขยะ
แล้วก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่เบื้องต้นคาดว่าน่าจะถูกรุมทำร้ายจนเสียชีวิต
เพราะว่าตามเนื้อตามตัวมีบาดแผลหลายแห่งเลยค่ะ
โดยตำรวจสพเมืองร้อยเอ็ด
ก็นำกำลังเข้าไปตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุ
ตรงนี้เป็นกองขยะอยู่หลังวัดราชสดรอุทิศนะคะ

มีศพของนายเลื่อนแก้ววงศรีอายุประมาณห้าสิบห้าปี
จมกองเลือดอยู่ในสภาพที่ไม่ได้สวมเสื้อ

แล้วก็เจอบาดแผลชะกันบริเวณศีรษะ

มีแผลฟกช้ำบริเวณหน้าอกฝั่งซ้าย
ขาทั้งสองข้างก็มีแผลถลอกฟกช้ำ
แล้วห่างจากศพไปเจอนี้ค่ะคุณผู้ชม
เป็นมีดพระเจอไฟฉายแบบคาดหัว
เสื้อแขนยาวสีดำแล้วก็มีคราบเลือดที่พื้น
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่จำนวนนึง

เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่าสักประมาณสามทุ่ม

ได้ยินเสียงเหมือนคนทะเลาะกันนะ
ของผู้ชายสองคนคือเขาบอกว่า
เป็นชายสองคนเนี่ยปั่นจักรยานมาที่กองขยะแล้วก็รุมทำร้ายจนเสียชีวิตรุมทำร้าย
ผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะแล้วก็ได้ยินเสียงพูดด้วยบอกว่าแทงคอมันเลยแทงคอมันเลยหลังจากนั้นเนี่ยเป็นเสียงคนทะเลาะกันสักประมาณยี่สิบนาที

ทีนี้ผู้ชายสองคนที่ปั่นจักรยานมา

เขาบอกว่าตอนนั้นไม่กล้าที่จะออกไปดู
จนมาตอนเช้าพระก็ออกบินทบาทช่วงเช้ามืดเลย
มาเจอศพของผู้ตายอยู่ที่บริเวณนี้
ก็เลยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบ

ผู้ตายในเลื่อนเป็นคนเก็บขยะ
ที่มาสร้างเป็นเพลิงพักอยู่จุดตรงนี้

ก็รวบรวมหลักฐานต่างที่พบในที่เกิดเหตุ
เพื่อที่จะติดตามจับกลุ่มตัวคนร้าย
ที่บอกว่าเป็นสองคนปั่นจักรยานเป็นผู้ชายเนี่ยนะคะ
เพื่อที่จะเตรียมดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ